และรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
และพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์
สำนักพระราชวังเปิดประสาทพระเทพบิดร
ให้ประชาชนเข้ากราบศักระสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช
ขณะที่ข้าราชการประชาชนร่วมวางพานพุ่มดอกไม้
ที่พระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาราชนิกุลหน่วยงานราชการ
คณาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่าง
ได้เดินทางมาแสดงความจงรักภักดีและร่วมถวายราชศักระ
ในโอกาสวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์หรือวันจักรี
ที่พระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่หนึ่ง
ซึ่งตั้งอยู่เชิงสะพานปฐมบรมราชานุสรหรือสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับ
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แห่งปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี
ทรงสร้างกรุงเทพมนครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย
เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
ซึ่งมีการสถาปนากรุงเทพมนครเป็นเมืองหลวงนะครับ
และเพื่อเป็นการสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ทรงสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ขณะเดียวกันสำนักพระราชวังเปิดประสาทพระเทพบิดร
ภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาบรามในพระบรมหาราชวัง
ให้ประชาชนได้เข้ากราบศักระสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช
ซึ่งในรอบหนึ่งปีจะเปิดเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับ
โดยจะเริ่มเปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งประชาชนท่านใดสนใจเข้าไปกราบศักระ
ขอความกรุณาในการแต่งกายสุภาพเรียบร้อย
ผู้หญิงขอให้สวมกระโปรงความยาวคลุมเข่าเท่านั้นนะครับ